ทีนี้เรื่องนี้ก็คงต้องติดตามต่อนะคะ

เขาแล้วเงินที่ได้ไปแค่เป็นจำนวนพัน

ถึงขั้นฆ่าน้องก่อย่ากันเลยเหรอ
แม่บอกรับไม่ได้เชื่อว่ามันเป็นปมแค้นส่วนตัวแน่นอนนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตามจับกลุ่มตัวในอาร์ตนะคะผู้ก่อเหตุหรือนายยุทธพลค่ะ
ก่อเหตุฆ่านายปิยดาสรกุลหรือน้องก่อย่าสาวประเภทสอง
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน แล้วก็มีการไปพบศพน้องก่อย่า
ลอยในคลองส่งน้ำนะคะที่คลองหลวงปทุมธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม
ตำรวจสภคลองหลวงเนี่ยก็นำตัวในอาร์ตมาสอบปากคำ
แล้วก็พาตัวส่งสารจังหวัดธัญบุรีค่ะคัดค้านการประกันตัวเพราะถือเป็นคดีอุกชะกันนะคะ
ในอาร์ตเนี่ยคือตอนที่เนี่ยผู้สื่อข่าวเห็นเนี่ยพยายามเข้าไปจะสอบถามสัมภาษณ์
รู้สึกอย่างไรรู้สึกผิดไหมจะขอโทษครอบครัวไหมอะไรใด
คือผู้สื่อข่าวของเราสังเกตเห็นว่าในอาร์ตมีสีหน้าท่าทางปกติ
ไม่ได้มีอาการว่าเครียดอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องมาเยี่ยมเช่นกันนะคะ
เจ้าตัวไม่อยากทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะเพราะกลัวว่าจะถูกรุมประชาทัณฑ์
และเอาจริงเรื่องนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาด้วยนั่นแหละค่ะ
ในขณะที่ในอาร์ตเขาก็มีการขอโทษผู้ตายและครอบครัว
อ้างว่าที่ก่อเหตุไปเพราะต้องการเงินนะคะ
เพราะเห็นน้องก่อย่าผู้ตายเนี่ยมีรถยอมรับว่าเอาจริงมาสังเกตการณ์ก่อนลงมือนั่นแหละ
หลังก่อเหตุเนี่ยนอนไม่หลับที่สำคัญตรงนี้คุณผู้ชมน่าสนใจ
เขาบอกว่ากลิ่นของน้องเนี่ย ยังตามติดเขามาตลอดตอนที่เขา หนีอา อุ๊ย

เพราะว่าตอนนั้นหลังจากก่อเหตุอาร์ตกลับมาจากขับรถนะ
ขับรถเก่งนะก็มาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วเอาแฟนซ้อนท้าย
บอกว่าเดี๋ยวจะพาแฟนไปเที่ยวบางแสนแฟนก็ไม่รู้หรอก

ไปทำอะไรใครเข้ามาแต่กลิ่นที่ว่านี่กลิ่นน้ำหอมของผู้ตาย

ใช่แล้วเขาก็บอกว่าได้กลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นผม
ที่เพิ่งไปร้านสระผมมาแบบนั้นด้วย
เอางี้ลองฟังเขาแล้วกันค่ะ
ผมก็ขออภัยพ่อแม่เขาแล้วก็น้องเขา
เดี๋ยวผมอาจจะไปชดใช้กรรมในคุกนะครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่

อยากบอกอาชีพนี้ว่าอาชีพนี้ก็อันตราย
เป็นเป็นงานที่อันตรายเสี่ยงต่อ
ต่อแบบมิจฉาชีพ
รู้สึกครับ อืม แล้วอย่างตอนนั้นที่ไปเที่ยวเราได้สำนึกไหมคะกับสิ่งที่เราทำหรือว่าก็ไปเที่ยวปกติ ก็อูคิดตลอดกลิ่นน้อง กลิ่นน้องเขาก็ตามมาด้วย ระวังนะระวังนะอืม

เราสัมผัสได้ถึงน้องเข้ามาหาใช่ไหม ไม่กลิ่นนะ

กลิ่น ที่เขาแบบทำผมมา

เขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่เหมือนกับว่าไปร้านทำผมมา
คือดิฉันพอนึกภาพแล้วเข้าใจ

เพราะว่าผู้หญิงนะเวลาเราไปทำผมที่ร้านทำผม
มันจะมีกลิ่นของการทำผมใหม่มา
ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นยาสระผมกลิ่นสระใด
ใช่ แต่ตอนเขาพูดเขาดูแบบนิ่ง
ดูเขาแบบไม่ค่อยมีอารมณ์อะไรใดเท่าไหร่นะ

แล้วบอกด้วยว่ายาเสพติดไม่มีไม่เกี่ยวข้องนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของในอาร์ตหน่อยนะ

ก็บ้านปิดเงียบเลยค่ะไม่มีใครอยู่แบบนี้นะคะ
ภรรยาของนายอาร์ตล่ะคือผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าติดต่อไม่ได้นะ
บ้านหลังนี้เนี่ยจริงเป็นบ้านแม่ของนายอาเขาซื้อเอาไว้นะคะ
แต่ทีนี้เห็นบอกว่าพอในอาร์ตพาภรรยาเข้ามาอยู่ด้วย
ก็เหมือนกับมีปัญหากับแม่ด้วยแม่ก็เลยออกจากบ้านไป
ทีนี้เราก็เลยลองไปถามเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นว่าเอ๊ะ
เห็นพฤติกรรมอะไรในอาร์ตเป็นยังไงบ้างไหมเพื่อน
อาร์ทบอกแบบนี้ว่ารู้แต่ว่านายอาร์ทชอบทะเลาะกับภรรยาเมียตัวเอง
เสียงดังตลอดและเพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่า
อันนี้เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปสืบสวนกันต่อ
นะคะว่าที่ร้อยตรีจิตอารีรัตน์ค่ะเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็อยากจะขอให้ช่วยเหลือทางคดีนั่นแหละค่ะ
แม่บอกแบบนี้นะแม่ไม่เชื่อหรอกนะว่าในอาร์ตจะก่อเหตุคนเดียว
และมีสาเหตุมาจากแค่เรื่องของการต้องการเงินเท่านั้น
เพราะทรัพย์สินรวมไปถึงเครื่องประดับต่างของน้องก่อย่าเนี่ยก็ยังอยู่บนตัวน้อง
แล้วมันมูลค่ามันก็น่าจะสูงกว่าเงินจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ที่ในอาร์ตให้น้องก่อย่าโอนให้ด้วยซ้ำ
และปกติแม่บอกว่าลูกจะไปกับใคร

แต่เนี่ยแปลกแม่บอกกระเป๋าเงินยังอยู่ในรถ
แม่อยากรู้ว่ามันมีความแค้นเรื่องอื่นหรือเปล่า

และขอให้ในอาร์ตตายตกไปตามกัน

แล้วตอนที่โยนเขาทิ้งน้ำเขายังไม่เสียชีวิตเลย
ใช่ค่ะถึงเอาเนี่ยเอาดัมเบลถ่วงแบบนี้